ไหม้บ้านไม้แฝดโบราณกันก่อนที่อุทัยธานี
แล้วไฟไหม้ตอนกลางวันคุณยายต้องคลานออกมาจากบ้าน
ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยไฟไหม้
คือลูกหลานแยกบ้านออกไปแล้วยายก็อยู่คนเดียว

มันเหลือแต่ต่อตะโกเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่เหลืออะไรเลยครับแล้วก็ชีวิตของคุณยายที่รอดออกมาได้
รอดตายอย่างหุดหวิดเที่ยงครึ่งของเมื่อวาน
นะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้าไปช่วยดับเพลิง

เป็นไม้แฝดเป็นไม้โบราณเลยเป็นบ้านโบราณ
ใต้ถุนยกสูงเลยอายุประมาณสักห้าสิบกว่าปี
พอไปเจอเนี่ยมันไม่ทันแล้ว

คุณยายออกมาแล้วนะฮะแล้วก็เร่งฉีดน้ำ
กัดไม่ให้มันจะลุกลามไปที่อื่นนะ
เพลิงสงบปุ๊บบ้านข้างหลังก็เหลือแค่นี้แหละฮะ

เศษเท่าฐานสังกษีนะฮะทรัพย์สินอย่างอื่น

ไปเจอคุณยายปัญญาคันศรอายุแปดสิบสามปี

คุณผู้ชม นั่งร้องไห้ร้องห่มตัว
สั่นไปหมดเลยโอ้แกก็ตกใจเนอะ
โอ้หน้ามืดจะเป็นลมแต่ก่อนที่แกจะมี
คนไปนั่งคุยแกคานออกมาคนเดียว
ค่อยคานออกมาจากบ้าน
แกก็นั่งเล่าให้ฟังโอ้ย ลูกหลาน แยกออกไป แล้วเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมเนี่ย
มีครอบครัวกันหมดแล้วเนี่ยยายนอนหลับ
กลางวันอยู่ในบ้านตรงแคร่ใต้ถุนบ้าน
ตื่นมาตกกระจายไฟไหม้แล้ว

เอาตัวเองออกมาคลานออกมาไฟมันก็ไหม้
ไปตัวเองก็คานออกมาสุดท้ายมานั่งร้องไห้
มาดูบ้านไฟไหม้เพราะมันทำอะไรไม่ได้
ฟังเสียงคุณยายครับ เห็นไฟลุกเลยฉันกว่าจะลุกได้กับคนแก่ มันลุกไวไหม ไวมาก แล้วใครมาเห็นก่อนล่ะที่มาเข้ามา
อยู่คนเดียวนะลูกหลานมาดูหน่อยแล้วกันเนอะ
แต่สาเหตุคือด้วยความที่บ้านเก่าบ้านไม้
แล้วตั้งแต่ปลูกบ้านมาก็ไม่เคยไปดูแล

แล้วก็เกิดเหตุไฟฟ้ารัดวงจรขึ้นมา
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอตำรวจเขาตรวจสอบสาเหตุอีกทีหนึ่งนะครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้คุณยายก็เหลือแต่ตัวเพราะทุกอย่าง